มาดูความคืบหน้าเรื่องของผู้กองบอยครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาฆ่าภรรยาของตนเองนะครับ
หลังจากที่ได้มีการประกันตัวออกมาชั่วคราวในการมาต่อสู้คดี
เมื่อวานนี้ผู้กองบอยเดินทางไปร่วมงานศพของภรรยาก็คือนุ่มนิ่มนะฮะที่กาลสิน
พอไปถึงก็ไปกราบขอเข้ามาแม่ของนุ่มนิ่ม
จังหวะที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยไปกราบเท้าเพื่อขอโทษขอขมาพี่ชายของนุ่มนิ่ม
แต่มีจังหวะหนึ่งเขาก็พูดกับพี่ชายว่าเขาขอโทษเขาทำเองเขาผิดเอง
แล้วสติเขาหลุดขึ้นมาคุณผู้ชมควบคุมตัวเองไม่ได้ไปดูภาพเหตุการณ์ช่วงนี้ครับ
สุดท้ายกลายเป็นเหมือนคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
ควบคุมอารมณ์ไม่ได้หลุดไปเลย
ระหว่างที่ไปกอดเท้าพี่ชายนุ่มนิ่มด้วยความเสียอกเสียใจ
ผมขอโทษผมผิดเองพี่ชายก็ร้องไห้ร้องห่มนะค่ะนะ
ร้อยตำรวจเอกทรงกฎบุญส่งหรือผู้กองบอยเองก็เนี่ย
คุ้มครั่งแบบนี้วิ่งออกไปชนนั่นชนนี่
แล้วก็ไปฟุบอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน
เหมือนสติหลุดนะฮะออกไปอยู่ที่กลางลานดิน
กลัวเขาจะไปทำอะไรตัวเองอีกอะไรแบบนี้นะฮะนะฮะเขาก็
ชาวบ้านก็ตกใจญาติพี่น้องก็ตกใจพากันไปอุ้มขึ้นมา
คนที่เขาไปกราบเนี่ยแล้วก็ไปกอดเนี่ยก็คือพี่ชายของนุ่มนิ่ม
ชื่อว่านายกฎกิจพัฒน์ภูแย้มใส
แล้วก็มีญาติญาติเนี่ยยืนอยู่เขาก็บอกว่าเขาทำปืนลั่นเขาเสียใจเขาทำเองเขาผิดเองเนี่ยฮะ
พี่ชายก็มองหน้าคือทุกคนโกรธแหละนะฮะแต่ก็ให้เป็นเรื่องของคดีความกันไป
ส่วนเมื่อคืนมันเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพนุ่มนิ่มคืนสุดท้ายที่บ้านเกิดที่กรสิน
ผู้กองบอยก็ไปกับครอบครัวแล้วก็มีลูกสาววัยสองขวบไปด้วยเดินทางไป
ทันทีที่ลงจากรถก็ไปกราบเท้าแม่ก่อนไปกราบเท้านางทองใสเป็นแม่ของนุ่มนิ่ม
แล้วก็ขอโทษขอโพยนะกับสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยเอาพวงมาลัยไปกราบเท้าด้วยแม่ก็พร้อมให้อภัยแหละนะฮะ
หลังจากนั้น ผู้กองบอยก็ไปนั่งคุกเข่าหน้าโลงศพนะฮะไปจับโลงขอโทษเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นจังหวะที่ไปจับลงของนุ่มนิ่มนะฮะขณะที่แม่เองก็บอกว่าอะยอมแล้วกันอโหสิกรรมให้
ต่อจากนี้ไปก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความสุดท้าย
ผู้กองบอยก็ต้องรับโทษรับกรรมกับสิ่งที่ทำลงไป
หลังจากที่ไปกราบขอขมาแม่ของผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
เราได้มีโอกาสไปพูดคุยเปิดใจกับผู้กองบอยนะครับคุณผู้ชม
ผู้กองบอยเนี่ยบอกว่าเขารักน้องนุ่มนิ่มมากตั้งใจดีว่าจะมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจ
เราก็ถามต่อว่าอ้าวที่ผ่านมาเนี่ยเคยตบตีผู้ตายจริงไหม
เขาบอกว่าเขาเคยนะเคยตบตีผู้ตายไปครั้งเดียวเท่านั้น
เพราะว่าผู้ตายจะพาลูกสาวไปจากเขา
แต่ไม่เคยถึงขั้นว่าเอาปืนมาจ่อหัวแบบครั้งนี้ค่ะ
บอกว่าผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจแต่ผมเชื่อว่าน้องเขารู้ ผมไม่ได้ขู่ครับผมยอมรับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งต่อหน้าป้าหมู ผมตี
ก็จริงครับแต่ว่าทะเลาะกัน เวลาก็งอนอะก็บอกเขาเขาจะเขาจะเอาลูกหนีกลับมาที่นี่ ซึ่งพี่ก็จะรักเมียและลูกผมนั่งกินครับผมนั่งกินข้าวอยู่ ลูกนั่งอยู่ในตักผม เขามาดึงลูกออกจากตักผมไป ผมก็เลย ตบแต่ไม่มีว่าเอาปืนจ่ออะไรไม่มีจริงๆไม่มีไม่เคยมี
ผู้กองบอยนะคะบอกว่า อยากจะขอคุณแม่ของน้องนุ่มนิ่ม
แล้วก็พี่ชายของน้องนุ่มนิ่มบอกว่าขออยู่ที่งานศพ
จนกว่าจะมีพิธีชาปนกิจศพนะคะ
แม่กับพี่ชายของคุณนุ่มนิ่มก็บอกว่าเอาเถอะไหนก็ไหนจะอยู่ก็อยู่นะ